กลับมาในช่วงนี้นะคะมาอัปเดตผลงานของหนุ่มตรง
สำหรับใครที่ชื่นชอบผลงานของตรง
คือเขาเคยฝากฝีไม้ลายมือไว้ในบางรักซอยเก้าทับหนึ่งนะคะ
หลายคนคิดถึงแต่ว่าตอนนี้ลาจอไปแล้วแล้วก็หายไปเลยนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าให้ติดตามผลงานเรื่องอื่นไปก่อน
ก็ตอนนี้แสดงว่ายังมีละครเรื่องอื่นให้ได้ติดตามกันนะคะ

เขาจะมาแทนที่นักแสดงรุ่นพี่อย่างบี้สุกริต
บอกเลยนะคะว่าไม่จริงไม่จริงค่ะ
ใช่ทุกคนก็บอกครับว่าอยากให้ซิตคอมกลับมา
คือทุกคนคิดถึงมากอยากให้บางรักกลับมาอยากให้บางรักกลับมาก็
ก็รอลุ้นแล้วกันครับผมก็อยากให้กลับมาเหมือนกัน
บางคนก็ยังถามเหมือนเดิมว่าตรงถูกวางตัวแทนพี่บี้อะไรอย่างนี้

คือมันเป็นเรื่องของการทำงาน
มันมันแล้วแต่โอกาสของเรา
อย่าไปคิดว่าใครแทนใครหรือใครมีมากกว่าใครอะไรอย่างนี้ครับผมคิดว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสทุกคนเท่ากัน ผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสทุกๆคนเท่ากันนะคะอยู่ที่ว่าเราจะแสดงฝีมือออกมา
ได้ดีหรือเปล่าที่สำคัญต้องพัฒนาฝีมืออยู่ตลอด
แต่ว่าความหล่อเนี่ยตอนนี้ผ่านแน่นอนน่ารักมากเนาะ
ใช่แล้วค่ะชอบสไตล์ไหนก็กดไลค์กดเลิฟกันได้แล้วกันนะคะ